ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
ช่วงนี้มีประเด็นร้อนเรื่องของอดีตนายตำรวจ
เหลือเกิน เรียกว่าอยู่ในพื้นที่ข่าวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ
คุณมิ้นจะเป็นใครไปไม่ได้

สันทนะประยูณรัฐ ประยูณรัฐ
บุคคลคนนี้เป็นใครผมก็พูดมาหลายวันจนกระทั่งไป
ถึงกับขนาดกับสัมภาษณ์ ตัวตนของแกมาแล้ว

ครีมไปสู่ตลาดไปสู่ผลประโยชน์

เอาล่ะครับไอ้วิธีการหรืออะไรต่าง

วันนี้ขอพูดตามเนื้อข่าวก่อนว่า
แกไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
จะไปหานายกจะไปเอาเอกสารสำคัญ
ซึ่งพบว่ามีบุคคลในรัฐบาลทุจริต
โดยยืนยันว่าจะไม่ยื่นผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
แต่ขอนายกส่งเจ้าหน้าที่ทหารที่ไว้ใจ
คือแกกลัวสวัสดิภาพของตัวเอง
คือเขาบอกว่าหลังจากที่วันก่อน

เขาบอกว่าก็นายกก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ก็มีสิทธิ์ตำหนิเขาที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยได้แหละ

วันนี้เลยอยากเอาเอกสารลับมาให้นายกตัวต่อตัว
จะได้รู้กันว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร ไม่ได้เอามา งง ไม่ได้เอามา กลัว ว่ามันหายบุบสลายโดน ขโมย อืม แล้วเอามาหรือเปล่า เอ้า มาพูดแต่ไม่ได้เอามาบอกว่ากลัวใช่ไหม ก็เลย ขอทหารสองคน นะขอนายกขอท
ขอรถแล้วคนไว้ใจได้คนติดตามไปด้วยไปเอาของ

วิธีการของพันตรโทสันทนะ
หรือแกเป็นรองภูมิกับรองต่อ
เป็นวิธีการที่เรียกความสนใจ
ซึ่งไปจุดที่ธรรมเนียบ
ก็ที่ธรรมเนียบมีใครมีสื่อ

เอาล่ะท้ายสุดแกก็บอกว่า
แกบอกว่าไม่ใช่คิดไปเอง

ระเบิดก็มีแต่ไม่เป็นข่าวนะฮะ
วิธีการของตัวแกเองเนี่ย
ไม่ได้ทำงานแบบเดียวกับพวกท่าน
ไม่ได้กังวลว่าจะกระทบต่อตำแหน่งทางธุรกิจในตลาด
แต่ห่วงชีวิตตนเองมากกว่านะครับ
ดังนั้นก็ท้ายสุดแกก็บอกว่า

นายกไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีลูกเล่น
เพราะวันนี้เนี่ยลิเกจบแล้ว
คำนี้มิ้นอ่านข่าวมาตั้งแต่เที่ยงนะคุณผู้ชม

ลิเกนี่เรื่องนี้ใครเล่นบ้างคะ?
ลิเกจบแล้วที่ว่าเนี่ยเอาเรื่องนี้ใครเล่นบ้าง
คือคุณมิ้นทุกคนมีราคา
วันก่อนผมพูดไปแล้วเรื่องราคาของแต่ละคน

ทีนี้วิธีการเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดหรอกครับ
ว่าพันธุรกิจโทสันทนะแกทำอะไร
วันนี้ก็มีคนรู้จักแกเพิ่มมากขึ้น

ถามว่าการสร้างราคาเนี่ย
วันนี้หลายคนพูดท่านรองนายกพลเอกประวิทธิ์

พลเอกประวิทย์พูดถึงว่าอย่าไปให้เครดิต

ทีนี้การสร้างราคาการสร้างเครดิตได้เนี่ย
การจะเพิ่มมูลค่าของตัวเองหรือของสินค้าก็แล้วแต่
อันนี้ผมไม่ได้ไปว่าตัวพันตรวจสันทนะนะ
ใครโดยเฉพาะแหมนักการเมือง

มันต้องมีเครดิตมันมีความน่าเชื่อถือ

ก็พูดถึงหรือเปล่าอ่าพบตร.
แต่ละคนนี่ธรรมดาหรือเปล่าล่ะครับ
เป็นระดับบิ๊กของแต่ละหน่วยงานทั้งหมดเลย

ถามว่าและการใช้เนี่ยสื่อเนี่ยได้ใช้ไหม
การใช้เครื่องมือเนี่ยคือการสื่อสารเนี่ย

ถามว่าอย่างนี้เนี่ยมีราคาไหม
ต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

เอาละเราก็ไม่ว่ากันแล้วครับว่าเรื่องมันเรื่องอะไรบ้าง

ไปเรื่องตลาดไปเรื่องของผลประโยชน์นะฮะ
มาถึงเรื่องของทุจริตแล้ว

ทุจริตหรือเปล่าที่แกไปพูดที่ธรรมเนียบอะ
ว่ามีคนในรัฐบาลมีการทุจริต

ดังนั้นสถานการณ์ในปัจจุบันหัวเรื่องนะ
การสร้างเรื่องต้องสร้างจากสถานการณ์ปัจจุบัน

เกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตอันนี้มันคลาสสิกเลย

ถูกไหมตำรวจนี่เป็นศูนย์กลางเลย
ตำรวจเป็นศูนย์กลางคือพูดง่ายว่าถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเนี่ย
ทะเลาะกับตำรวจหลายคนก็เห็นอยู่ว่า
เวลามีเรื่องมีราวเกี่ยวพันกับตำรวจนี่จะฮือฮา
สื่อให้ความสนใจ หรือไม่ก็ข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐ อ้าวก็กล้านะ
ไม่ว่าหน่วยงานนั้นกระทรวงนี้พอพูดแล้วเป็นเรื่องเป็นราว
นี่คือวิธีการที่ผมบอกก่อนว่าเป็นการสร้างราคา
ทีนี้พันตำรวจโทสันทนประยูณรัฐวันนี้ก็ไปทำเนียบรัฐบาล
บอกว่าจะเอาเรื่องที่เป็นทุจริต
ไปแฉ เอาไปให้ มีไม่มีไม่รู้แหละนะ อ้าว
อยู่ที่เซฟเฮาส์ผมก็ห่วงตัวผมเหมือนกัน
แล้วบอกว่าจะเอามาให้แต่ไม่ได้เอามา
ทีนี้เอาละหยุดที่ตรงนั้นเพราะแกบอกว่าลิเกจบแล้ว
เนี่ยทิ้งท้ายไว้เป็นประเด็นต่อเนื่อง
แสดงลิเกหรือเปล่าหรือยังไง เรา ใครเล่น อะ
ไม่ไม่ทราบนะแต่วันนี้เนี่ยผมก็ไปที่ปคบหรือ ตำรวจปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับความคุ้มครองผู้บริโภค
ผมไปทำไมเดี๋ยวเบรกหน้าคุยให้ฟังครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณมิ้นครับเพื่อให้เข้าใจถึงการสร้างราคาของคนนะครับ
มันไม่ได้สร้างกันง่าย พันตำรวจโทสันทนะเนี่ย แกเติบโตมาจนกระทั่งถึงวันนี้
แน่นอนครับการที่แกออกไปแล้วมีคนผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้
ไม่ว่านายกรองนายกพบตรที่แกพูดถึงเนี่ย
เคยพูดถึงคนที่ไม่มีชื่อไหม?
แกพูดถึงตัวแบบเด็กพันธุ์ตำรวจตรีร้อยตำรวจเอกแกไม่มีพูด
เพราะว่าเรื่องของการสร้างราคามีเครดิต
ผมได้อธิบายให้ฟังมีประโยชน์อย่างใดเดี๋ยวได้รู้ครับ
ทีนี้ถามว่าจะสร้างเรื่องอะไร
บอกว่านี่ลิเกจบแล้วผมก็สร้างเรื่องนี้ไงเรื่องทุจริตไง

ทีนี้จริงไม่จริงเนี่ยเราไม่รู้เพราะว่าแกไม่ได้เอาหลักฐานมา
ถูกไหมครับแต่ถามว่าถ้าจะตัดราคาเนี่ยทำยังไง

ตัดราคาทำยังไง ผู้ใหญ่หลายคนก็บอกแล้วอย่าไปพูดถึง อย่า ไปเอ่ยถึงเออทำไงอะ อ๋อ ไม่ต้องพูด
ก็ไม่ตัดราคาก็หมายความว่าถ้าสื่อไม่พูดถึงเราไม่พูดถึง

จะมีราคาหรือว่าช่องอื่นไม่พูดถึงแกจะมีราคาไหม
อันนี้ถามว่าผิดไม่ผิดอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนบอกว่าผิดไม่ผิด

ทีนี้ถามว่าผู้มีอิทธิพลถ้าถามว่าผมจะขึ้นมาเป็นผู้มีอิทธิพลได้เนี่ย

ดังนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลระดับประเทศเนี่ยสื่อเนี่ยต้องพูดถึง
ต้องให้ความ สนใจ ดังนั้นต้องแสดงให้เห็นบารมี
บารมีในคนไทยก็หมายถึงการที่เอ่ยชื่อถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอ่ยถึง
มีสื่อพูดถึงอยู่บ่อยเพราะฉะนั้นเรื่องการแซงบารมีเนี่ย
ก็หมายถึงการใช้สื่อ
และผมต้องพูดอยู่เสมอนะว่าผมเป็นคนทำไม
ผมกลุ่มความลับไว้ ความลับของผู้ใหญ่ อย่าให้ผมเปิดเผยนะดูสำคัญเลยอะอืม
ถ้าผมเปิดเผยมาเนี่ยพังกันเป็นแถบ

แล้วทำไมสื่อก็งับทันทีล่ะครับเพราะเรื่องพวกนี้ชาวบ้านชอบ

และถ้าผมไม่ไปพูดผมไปพูดเรื่องอะไร
ผมไม่พูดหรอกครับเรื่องทำมาหากิน
ผมพูดเรื่องการทุจริตผมพูดเรื่องของตำรวจที่ใช้

ผมพูดถึงเรื่องของความไม่ถูกต้องของสังคม

ในนี้คือข้อมูล ผมไม่ให้คุณหรอก

ถ้าผมเป็นอะไรผู้ใหญ่จะเปิดเผยข้อมูลในนี้
และข้อมูลนี้จะกระทบต่อคน

ก็หลายครั้งหลายคราที่มีคนใช้
ผมพูดให้ฟังผมไม่ได้หมายความว่า
พันตรวจโทสันทนาจะใช้หรือไม่
แต่ผมพูดให้ฟังวันนี้ผมไปที่ปคม.

ปคบหรือปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับความคุ้มครองผู้บริโภค
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

ถ้าเกิดมีใครเรียกค่าคุ้มครองที่ตลาดให้มา
ให้ไปคุย มาให้ปากคำนะฮะ
จะให้ปากคำถึงเรื่องอื่นก็ได้

ตำรวจก็เรียกเป็นชุดชุดหนึ่งยี่สิบสามสิบคน
ผมก็ไปอยู่ที่สโมสรตำรวจ
ปรากฏว่าไปแล้วไม่มีใครพูด

ถามว่ามีใครรีดมีใครไถ

ถามคนนี้มีไหมไม่มี
เพราะว่าข้อสังเกตที่สำคัญคุณมิ้นครับ
ถ้าผมทำมาหากินได้ถูกต้อง
สมมุติว่าผมขายของสุจริต
ผมขายของที่ไม่ผิดกฎหมาย

ผมขายน้ำเต้าหู้น้ำบำรุงสุขภาพ

และคนที่จะจ่ายได้เนี่ยจะต้องทำไม
สินค้าต้องเถื่อนสินค้าไม่มีลิขสิทธิ์
สินค้าปลอมถูกไหมครับถ้าอย่างนี้ผมจ่ายแน่
ศูนย์การค้าหลายที่ก็ถึงขนาดว่าจะต้องจ่าย
เพราะอะไรเพราะถ้าไม่จ่ายมันไม่มีการคุ้มครอง
แต่วันนี้เมื่อผมไปถามพ่อค้าแม่ค้าต่างเขาบอกเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายจริงไม่จริงไม่ทราบแต่ลองดูสิครับว่าที่ผมไปถามชาวบ้าน
เขาเป็นยังไง ขณะนี้ผมอยู่ที่สโมสรตำรวจตำรวจปคบ.
ปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
เรียกพ่อค้าแม่ค้าตลาดใหม่ดอนเมืองมาให้ปากคำ
ดูซิว่าจะมีการเรียกค่าคุ้มครองหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวนะ แล้วคุณคุณคุณมาเนี่ยอยากจะให้ข้อมูลอะไร
มีคนให้ค่าคุ้มครองมีการจ่ายค่าคุ้มครองแบบกลัว
พ่อค้าแม่ค้าจะกลัวเรื่องอะไร

ต้องจ่ายค่าคุ้มครองจ่ายอะไรจริงหรือเปล่า
หรือจ่ายค่าบริหารการจัดการมีไหม มีไหม

ก็เรื่องที่เราแบบขายพวกเครื่องสำอางเนี่ยค่ะ

แต่มีจ่ายไหม ไม่มีนะโอเค อันนี้เขาบอกไม่มี ไม่มี
มีจ่ายไหม มีจ่ายไหม มีจ่ายอะไรไหม ไม่มีนะ มีจ่ายไหมครับ ไม่มีค่ะ
ไม่ได้จ่ายอะไรนะ รู้จักพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์ไหม
เพิ่งรู้จักเมื่อที่เป็นข่าวมาเนี่ยค่ะโดยส่วน
ก่อนไม่เคยเห็นหน้าเลยไม่เคยไม่เคยได้ยินชื่อด้วย
เพิ่งมาได้ยินตอนนี้ ใช่ค่ะ
ต้องห่วงหรอกเขาได้ออกหน้า ไม่ได้เห็นหน้าอะไรไม่ได้
อะไรกลัวทำไม เป็นไงอะ ดูสิเนี่ย
นี่นี่เนี่ยนะผมแปลกใจอย่างหนึ่ง
ถ้าเกิดคนทำธุรกิจค้าขาย ไม่เห็นต้องกลัวอะไรนี่ครับ
ดูสิครับผมเดินไปถามพ่อค้าแม่ค้า

บางคนก็บอกว่าไม่มีค่าคุ้มครอง

บางคนก็บอกขายของถูกกฎหมาย

ก็ไม่เห็นจะต้องเดินหนีผม

ผมได้อธิบายถึงเรื่องของราคา

ต้องมีแน่นอนครับเพราะไม่มีราคา

ถามว่านายกตู่คอลโลมสัญจร

ผมก็ต้องชี้แจงให้ฟังถึงจังหวัดต่าง

คุณไปสุพรรณบุรีเพราะอะไร?

คุณไปตรังเพราะอะไร
มันเป็นฐานเสียงใหญ่ของสอสอของนักการเมือง
ขอพูดเรื่องคอรมอสัญจร

ในประเทศไทยเนี่ยทุกที่ก็คือประเทศไทย

ถ้าเกิดผมเอาไปทุ่มเทที่

เขาจัดงบประมาณให้บุรีรำเป็นหมื่นล้าน

ก็จัดเอาตามที่มีไว้

ถามว่าทำไมต้องเป็น

ไม่ใช่นักการเมืองธรรมดา
แต่เป็นตัวแปลสำคัญ

ว่าวันนี้จะไม่เห็นว่า

ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ย

ถามว่าตัวแปลสำคัญยังไง

นายเนวินชิดชอบเป็นสอสอบุรีรำสมัยแรก

กลุ่มสิบหกคือกลุ่มของสอสอหนุ่มในสมัยนั้น

มีใครต่อใครซึ่งสามารถล้มรัฐบาล

นายเนวินที่ชอบเคยอยู่กับ
ทักษิณก่อนหน้าทักษิณอยู่กับบรรหาร

ตั้งรัฐบาลกับนายอภิษฎ
ได้ตำแหน่งใหญ่โตในรัฐมนตรี
แม้ว่าในขณะนั้นอาจจะบอกว่า

ในระบบนอมินีในบางครั้ง

มีตำแหน่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในตำแหน่งเสียอีก

จังหวัดบุรีรำได้รับการต้อนรับ
ขนาดว่าคนสองหมื่นสามหมื่นคน

ในระบบการเมืองทุกประเทศเนี่ย

ซึ่งแน่นอนครับถ้ามีห้าร้อยคน

ตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้แปะข้างฝา
ไว้ได้เลยว่าผมพูดไว้ก่อน

พักเท่านั้นแหละครับไม่ต้องไปแบ่งเยอะนะ

หกสิบห้า ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ

ลำดับที่สอง ร้อยห้าสิบถึงร้อยแปด

ผมก็ต้องการพักขนาดกลาง
พักขนาดกลางก็มีอยู่สองพัก

รวมที่นั่งกันได้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ด

ซึ่งเป็นพักที่ผมเรียกว่าพวกพักที่เป็นภาค

ก็คือพักหนึ่งและพักสอง

เพราะมันสี่ร้อยถ้าพักใหญ่
อาจจะ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มันไม่พอ
ผมต้องการพักขนาดกลางแน่นอน

ทางการเมืองถึงมุ่งตรงไปที่พักขนาดกลาง

เอ็ดไงเพราะถ้ารวมกันแล้วผมไม่ได้สองร้อยห้าสิบเอ็ด

ดังนั้นเหตุผลนี้

ก็ไม่มีใครทราบเพราะว่าผมก็สามารถบอกได้ว่า
ผมไปจัดกรมอสัญจรที่บุรีรำไม่มีอะไรนี่ครับ
ผมก็เป็นประเทศไทยอย่างที่คุณมิ้นว่าผมก็ไปลง
ผมอาจจะไปสุพรรณผมอาจจะไปนครปฐม
มันเป็นเรื่องของจังหวัดต่างซึ่งคอลโลมและนายก
มีสิทธิ์ที่จะไปดูไปพบประชาชนนะฮะ
แต่ในนัยยะทางการเมืองก็มองว่านายเนวินชิดชอบอีกแล้ว
เพราะถ้าแข่งร้อยเมตรเนี่ยคุณมิ้นครับ
คุณเนวินชิดชอบจะอยู่ที่เส้นชัยเสมอ
นั่นน่ะสิ ดูจาก list รายชื่อที่คุณชูวิทย์ list มาแล้วเนี่ย
ใครที่มีคุณเนวินเป็นเพื่อน ก็ไปถึงเส้นชัยเสมอ

เพราะว่าเรื่องเลือกตั้งเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของประชาชนคนไทยทุกคน
รอดูกันสูตรนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ
รวมถึงมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์กันด้วยคุณผู้ชมคะ
วันจันทร์ที่ สิบสี่ ก็คือวันจันทร์หน้า
รายการเราจะย้ายเวลามาเจอคุณผู้ชมเร็วขึ้นอีกหน่อยนะคะ

คุณมิ้นก่อนจบ ก่อนจบค่ะ
ก่อนจบที่คุณพูดเมื่อกี้เนี่ยมันต้องเติมนะ
ต้องเติมว่า เติมตามสไตล์ผมว่า
แฉแหลกขยี้ยับจับทุกประเด็น
จันทร์ที่ สิบสี่ ห้าโมงเย็นครับ
จันทร์หน้าเจอกันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ